ตอนนี้เหรอคะ มูลค่าหนักมากค่ะ
แบบดีใจมากเลยที่คุณทวดคุณทวดป้าตือ
เป็นคุณทวดของหลานไปแล้วคุณทวดเรียกใช้งานในครั้งนี้แบบ
แฮปปี้มากไม่คิดว่าแบบโหพอมาเห็นงานแล้วแบบมันยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็วันนี้คอนเซ็ปต์แบบดีมาก
แล้วที่เห็นอยู่ที่ตัวนี่ก็หนักมากค่ะ
ที่เราจะมาแย่งชิงกันคือคอนเซ็ปต์ที่เดินวันนี้เป็นวันเดอร์แลนด์
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มูลค่าทั้งหมดเท่าไหร่
ในตัวถ้าเป็นสร้อยต่างหูแล้วก็แหวนนะคะอยู่ประมาณสามสิบกว่าล้าน

ค่ะ เราจะกลับบ้านวันนี้เลยไหม
ก็ถ้าไม่มีใครอยู่ก็คิดว่าจะเดินเนียนไป
ไม่ได้ก็เดี๋ยวพอสำเสร็จขออนุญาตเอาไปคืน

อะไรนะคะ มันจะหล่นอะไรสักนิด

แต่จริงก่อนหน้านี้ที่หลายคนเห็นเราแบบทำนู่นทำนี่
เนื่องจากเรามีการแอบขออนุญาตไว้บางส่วนคือ
คือเนื่องจากพรีเซนเตอร์ที่เรารับรวมถึงตัวที่เราเป็นเจ้าของด้วยเนี่ย
เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ที่เราที่เรามีอยู่ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้มีทีวีซีก็คือไม่ได้ทำโฆษณาทางทีวี
แต่ช่องทางการขายของเขาก็คือการไทยอิน
ทีนี้เนี่ยถ้าเขาจ้างเราแล้วเราไม่สามารถทำหน้าที่ให้เขาได้อะไรอย่างนี้
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบสิ่งที่เขาก็เลยรู้สึกว่าแล้วจะจ้างเราทำไม
ถ้าเราทำงานให้เขาไม่ได้เราก็เลยต้องมีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้
เบื้องต้นว่าโอเคอาจจะต้องมีขออนุญาตไปทอล์กไปทายอินนะคะอะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่พอหมดสัญญามันเนี่ยก่อนที่จะหมดเนี่ยเราก็ได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าแบบ
คือตอนนี้ละครเนี่ยช่องก็อาจจะด้วยคาแรคเตอร์ของเราต่างแล้วก็เด็กในสังกัดที่เยอะ
ทีนี้เนี่ยละครเนี่ยที่ส่งมาถึงเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าโอเคตรงนี้ด้วยกับที่ว่าเราเองก็มีลูกด้วยใช่ไหมคะ
การที่แบบถ่ายละครแบบเจ็ดวันมันก็ไม่เหมือนเดิม ก็เลยอยากจะทำเรื่องของพิธีกรให้มากขึ้น
ก็เลยแอบขออนุญาตไว้ตั้งแต่ก่อนหมดสัญญาว่าเออแพทย์อยากทำพิธีกรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็เป็นงานที่แบบง่ายแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเราด้วยแล้วก็ตอบโจทย์หลายทางของเราด้วย
กับละครที่เล่นคู่กับมาริโอคิมเบอร์ลี่คือส่งท้าย
ก็อย่าส่งท้ายเลยจริงเราไม่ได้หมายความว่าคือจะออกหรืออะไรนะคะ
แต่หมายถึงว่าถ้าจ้างมีงานเราก็ทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าในส่วนของละครเนี่ยแพทย์ก็ยังเล่นให้กับช่องเหมือนเดิม
แต่ขอแค่อนุญาตในเรื่องของเราอยากทำหน้าที่ของพิธีกรให้มากขึ้น หรือไปเป็นแขกรับเชิญอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คือเซ็นละครกับช่องอย่างเดียวหรือว่าไง
คือตอนนี้เรายังไม่ได้แบบเป็นการเซ็นต่อเพราะว่าเหมือนว่าทางช่องเขาก็แพทย์ยังไม่แน่ใจ
คือตรงนี้เรายังไม่ได้คุยกันแบบเป็นจิจลักษณะว่าเราจะต่อกันเป็นแบบแบบละครไหมหรืออะไรยังไงแล้วด้วยความที่มันเพิ่งหมดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์
รับทุกอย่างก็ยกเว้นละครละครยังเล่นให้ช่องอยู่
คือส่วนตัวเราตั้งใจจะเล่นละครกับช่องที่เดียวเลยไหมครับ
คิดอยู่ค่ะก็คือที่เราคุยกันไว้ตอนแรกก็คือเรามองว่า คงจะเล่นละครให้ช่อง

แต่ว่าพอเราไปทำหน้าที่ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะคนก็จะแอบแบบเออได้เห็นอะไรหลายอย่างมุมมองหลายอย่าง
หรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะแฮปปี้เขาก็จะแบบหนูตามดูนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ขอบคุณมาก
ส่วนใหญ่เป็นแขกรับเชิญด้วย
กับรายการผู้หญิงของผู้หญิงมันชนกับสิ่งที่เราจัดที่ จริง
จริงแล้วเราก็แอบแบบว่าเกรงใจนะคะ

คือทางของสายสตรองเนี่ย

คือแชร์ข่าวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข่าวแบบการเมืองข่าวกีฬาข่าวบันเทิง
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการแชร์ข่าว
แต่ผู้หญิงถึงผู้หญิงเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของคอนเทนต์
เช่นคาเฟ่เก๋วิธีการดูแลของผู้หญิง
แล้วก็จะมีการให้ เหมือนข้อคิดหรือมุมมองของเหล่าหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นดาราเซ็ตเข้ามานั่งพูดคุย
เพราะฉะนั้นพอเราดูคอนเทนต์กันจริงคนที่ดูสองรายการนี้
เขาได้คนละแบบไม่เหมือนกันอันนี้คือในความคิดของแพทย์นะ
เพราะตอนที่แพทย์ทำสายส่องเนี่ยเวลาเราเห็นการบ้านที่เราได้เห็นเนี่ย
มันไม่เหมือนกันก็คือว่าของสายตองส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของข่าวมากกว่า
แต่ของผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นอย่างที่บอกค่ะ
เรื่องของผู้หญิงสิทธิสตรีต่างกฎหมายที่ทำมาเพื่อผู้หญิง
คอนเทนต์เกี่ยวกับผู้หญิงทั้งหมดเลย

อยู่แล้วก็ยังเป็นแม่ที่ดีให้กับ

ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นอยู่อะมันมันก็อยู่ในสภาพของมันแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะทีนี้หลายๆคนก็แบบเฮ้ย

เราสามารถอยู่กับมันได้

แล้วสิ่งที่มันเป็นอยู่
แล้วเรารับมือมันได้เนี่ยจนเลยหกสอง
เข้าปีหกสามทุกอย่างมันจะลงตัวกว่านี้

ระหว่างทางเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เข้ามา
ก็คือที่อาจารย์บอกคืออาจจะมีผู้ชายอะไรอย่างนี้เข้ามาในชีวิต
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ถึงเวลา
เพราะว่าบวกกับการที่เราสัมภาษณ์ว่าเราไม่ได้คุยกับทางบ้าน
แล้วไม่ได้คุยติดต่อแม่ครับคนเลยตีความว่า เออ ก็

คือว่าหนึ่งเลยนะคะน้องด้วยแพทย์ด้วยครอบครัวแพทย์ด้วย
คือเราต้องบอกก่อนว่าโดยก่อนหน้านี้แพทย์กับพี่เบ้น
ระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันจนถึงมีลูกเนี่ยมันค่อนข้างสั้นพอมัน
ประมาณสองปีได้มั้งพอมันสั้นเนี่ยจะให้แบบมันมันตัวกลางเขาไม่อยู่อะค่ะ
ในการที่จะเชื่อมอะไรหลายอย่างทั้งกับแพทย์กับแม่พี่เบ้น
นู่นกับนี่แล้วรวมถึงพอเรามีน้องเนี่ย
ด้วยสถานที่เพราะน้องโตขึ้นทุกวันนะคะ
น้องก็ต้องการพื้นที่มากขึ้น
ไม่ไม่ใช่แค่อยู่ในห้องแล้วไม่ใช่แค่ตึกแล้ว
แล้วบ้านของแพทย์เนี่ยมันก็มีบริเวณ
มีทั้งทุกอย่างแบบโอเครองรับน้องอยู่แล้ว
เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราย้ายกลับมาอยู่บ้านดีกว่า
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แพทย์ก็ไม่ได้ต้องมาปิดบัง

ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว

ทย์เนี่ยติดเรื่องของคุณแม่

ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าแพทย์ไปอยู่ตรงนู้นเสร็จถึงเวลา
ก็ต้องกลับมาที่บ้านวิ่งไปวิ่งมา
มันเหนื่อยเหนื่อยทั้งตัวเราเหนื่อยทั้งลูกด้วยค่ะ

จริงทางคุณย่าเขาก็บอกว่า

แต่ด้วยความที่เราเลี้ยงเขามาตลอดเวลา

การที่น้องมากับเราเนี่ยมันไม่ได้ลำบากมาก
เขามาเขาก็ได้เรียนรู้ได้รู้จักคน
ได้เป็นที่รักของใครหลายๆคนแพทย์เลยเลือกทางนี้มากกว่า ทางแม่พี่เบ้นได้คุยอะไรไหมคะหลังข่าวออกไปขนาดนี้เลยแบบ ยังค่ะล่าสุดเจอกันเมื่อวาน ก็ยังไม่มีคุณแม่
ทีนี้ตรงนี้มันเป็นเรื่องภายใน
คนที่เป็นคนเชื่อมทุกอย่างเขาไม่อยู่
มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะพูดยากเหมือนกัน
นะ ใช่ ตัวพี่เบนเองรับทราบยัง

จะจะพูดอะไรใช่ค่ะแต่เขารับรู้มาตลอดว่าแพทย์
ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่ได้รับ
ไม่ได้ไม่รับรู้นะคะเพราะเราแพทย์บอกตลอดว่าโอเค
พี่เบ้นคะตอนนี้แพทย์กับลูกกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะ
ซึ่งเขาไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ได้บอกให้เรา
ย้ายกลับไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคก็เอาที่แพทย์สบายใจ
แพทกลัวคุณย่ากับเลสซิ่งจะห่างกันไหมอะ อืมอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่
เราก็พยายามทำให้เขาไม่ห่างกันมากมากอะค่ะแต่ก็ต้องเข้าใจ
ด้วยว่าในตอนนี้แพทย์รับอะไรหลายอย่างในชีวิต
มากเหลือเกินนะคะอย่างแรกเลยคือตอนนี้แพทย์ดูน้องแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ไม่ใช่ว่าจะเป็นของแค่ของน้องของแม่ด้วย
ของตัวแพทย์ด้วยของครอบครัวด้วยทีนี้เนี่ยแพทย์ก็รับงานเยอะขึ้น
เอาจริงคือแพทย์แทบจะรับทุกงานเลยค่ะที่มันมีเข้ามา
เพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นค่าใช้จ่ายที่มันเป็นเลข
เป็นเลขเป็นแบบเป็นเลขขึ้นมาแล้วว่าโอเคลูกเราจะต้องใช้จ่าย
เพิ่มเติมอีกเท่าไหร่ทีนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าที่เราต้องห่าง
ที่บอกว่าห่างกับพี่เบ้นด้วยความที่ตอนนี้แพทย์ทำงานแบบเยอะขึ้น
เวลาเยี่ยมพี่เบ้นเนี่ยก็จะเป็นแค่วันพฤหัสหนึ่งชั่วโมง
แล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าแพทย์จะสามารถไปเยี่ยมได้เอง
ก็ต้องผ่านคุณแม่พี่เบ้นด้วยว่าคุณแม่ว่างไหม
เขาให้เยี่ยมแค่วันละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งชั่วโมง
ทุกอย่างมันก็ต้องตรงกันไปหมด บางทีเราก็ไม่อยากให้แม่รอเรา
เพราะเราก็บอกไม่ได้เราก็เลยเลือกที่ว่า
เอาเป็นว่าแม่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าแพทย์สะดวก
วีคไหนเดือนไหนก็ค่อยไป แต่ก็ยังพาน้องไปเยี่ยม
ถ้ามีเวลาว่างตามแผนที่พี่แพทย์อยากให้พ่อเจอ
ใช่คือจริงเอาตรงเลยนะคะเราเดี๋ยวแพทย์สรุปให้เลยคือ
ตอนนี้แพทย์กับพี่เบ้นเนี่ยเราด้วยความที่ต้องเข้าใจ
กับพี่เพชรด้วยว่าเราสองคนเนี่ยเจอกันอาทิตย์ละครั้ง
แล้วเราห่างกันมาเดือนหน้าเนี่ยก็จะครบหนึ่งปีแล้ว
ที่เราครอบครัวเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย แล้วตอนนี้ภาระแพทย์เยอะขึ้น
ลูกแพทย์โตขึ้นทุกวันแล้วประจวบกับที่ที่แพทย์ต้องบอกตรงตรง
คือคนจะได้ไม่ต้องถามอีกว่าทำไมถึงไม่เห็นแพทย์ที่บ้านพี่เบ้นเลย
หรือญาติญาติหรือว่าฝั่งใครก็แล้วแต่คือแพทย์สะดวกที่จะเอาน้องกลับมาเลี้ยงที่บ้านมากกว่า
ไม่ว่าจะด้วยของเรื่องบริเวณสถานที่แล้วประกอบกับที่แพทย์ยังมีคุณแม่ที่แพทย์ยังต้องดูแล
การวิ่งไปวิ่งมาแล้วหอบลูกไปมาไปมาไม่สะดวกจริง
แล้วตรงนี้พี่เบ้นรับรู้นะคะว่าแพทย์เนี่ยกลับมาอยู่บ้าน
ซึ่งพี่เบ้นไม่ได้ว่าหรือไม่ได้มีข้ออะไรทั้งนั้น
เขาก็บอกว่าแล้วแต่ส่วนตอนนี้เนี่ยหน้าที่ของแพทย์ในในส่วนตรงนี้ก็คือ
กับพี่เบ้นเนี่ยก็ยังที่จะเป็นสามีภรรยากันนะคะ
ก็ยังทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ยังเป็นแม่ของลูกเขาให้ดีที่สุดนะคะ
พี่แพทย์แสดงว่าตอนที่ข่าวไปคนมาถามเยอะคิดว่าเรามีปัญหากันจริงๆ

ใช่คือคนเข้าใจว่าเราห่างกันจริง
ซึ่งเราก็บอกว่าก็ห่างแหละพี่โถเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเรายังไม่เคยแบบออกมาบอกว่าเออตอนนี้นะแพทย์กับพี่เบ้นเนี่ยเราจบความสัมพันธ์กันแล้ว
ยังไม่มีนะคะยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นเพียงแต่ว่าเราก็ยอมรับสถานการณ์ว่า
ตอนนี้มันห่างกันจริงด้วยหนึ่งภาระหน้าที่ที่แพทย์ทำงานแล้วก็ลูก
ก็บอกเขาตรงเลยว่ามันหนักมากจริงพี่เบ้น
แล้วตอนนี้ที่แพทย์รับอยู่มันก็มันก็หนักมากแล้วแพทย์ก็พยายามบอกเขาว่าเออเราทำอะไรบ้าง
รวมถึงเราก็ปรึกษาเขาว่าเออค่าเทอมลูกต่างอะไรอย่างนี้ที่เราจะต้องแบกภาระตรงนี้อยู่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ ยังรักยังรักยังรักแล้วก็เป็นห่วงเขาอยู่ค่ะ แพทยังรักอยู่ไหมครับ ยังรักเขาอยู่ไหม
จริงๆเรื่องเป็นเรื่องการตัดสินเป็นการปรึกษาไหมคะหรือเป็นเรื่องการตัดสินใจที่เราตัดสินใจแล้วไปแค่ไปบอกเขาเฉยๆ
มันเป็นแค่จริงมันก็ไม่เชิงว่าปรึกษาหรอกค่ะ
จริงมันก็คือการที่เราตัดสินใจแล้วก็ไปถามเขานั่นแหละ
ว่าเออพี่เบ้นตอนนี้แพทย์ย้ายกลับมาแล้วนะเพราะว่าด้วยหลายอย่างเนี่ยคุณโอเคไหม

โปรดติดตามตอนต่อไป